มาดูต่อกันที่เรื่องความสวยความงามกันต่อเลยดีกว่า
ถ้ามีตำแหน่งยกให้แบบว่า
สาวหุ่นบางหุ่นเพลียวที่สุดแห่งปี

บอกเลยว่าใหม่ดาวิกามาวินแน่นอนบางเฉียบเรียบไร้ร่องรอย

ใหม่ดาวิรับบทนักท่องเที่ยว
ไปเที่ยวรับลมชมวิวท่องเที่ยวต่างจังหวัดก็จะมีภาพสวยมาเสิร์ฟแฟน
อย่างภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยก็เป็นภาพล่าสุดสวยจริงนะฮะ
สวยเหล่านี้ไม่ใช่ฝีมือช่างภาพมืออาชีพที่ไหนนะคุณนะ
เป็นฝีมือช่างภาพใกล้หัวใจลุงเต๋อฉันทวิทย์
แฟนคนดีคนเดิมของน้องใหม่นี่แหละค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวภูเขาเที่ยวทะเล
ความน่ารักสดใสของน้องใหม่ไม่เคยเปลี่ยนเลย

ออกกำลังกายไงดูแลอาหารในเรื่องการกินต่าง

วิวก็เลิศนะคะนางแบบก็ดี

นะเห็นเลยว่าเป็นคนออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะ

ละสายตาไปจากใบหน้าสวยของน้องใหม่ไม่ได้เลยจริงนะคะ
คุณขาว่าไปนะน้องใหม่เนี่ยพักหลังมาเนี่ย
โชว์ความเซ็กซี่กรุบบ่อยขึ้นนะ

เต็มใจถ่ายให้สบายตา

ก็เอาเป็นว่าดูแลตัวเองดีแบบนี้

ถ้าใครลดได้ขนาดไหนก็สุขภาพละกันเป็นที่หนึ่งละ กันนะคะใช่ค่ะ